ศบาลบ้านซ่อง เป็นมวยแข็งแกร่ง
ตีเหนียวแน่นมีฮึดตลอดเก๋าเกมครับ
แล้วเจอกันเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวย